ไอ้เสียงดังจากพลุจากประทัดเนี่ยนะฮะ

บ่อซ่วมโบราณเขาบอกอายุเป็นร้อยปี

กว่าจะช่วยได้ทุลักทุเลทีเดียว

หน้าวัดเมธังกราวาสนะฮะ
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ
กู้ภัยพยายามช่วยเหลือสุนัขสีดำพันลาบราดอ

นี่น้องเป็นสีดำอยู่แล้วหรือน้องตกบ่อจนตัวดำคะเนี่ย

คือมันตกใจเสียงพลุเสียงประทัดที่จุดฉลองปีใหม่กันมันตะเลิศครับ

บ่อซ่วมโบราณจุดเกิดเหตุนะครับติดกับบ้านโบราณด้วย
มีลักษณะเป็นซ่วมเก่าเชียวเขาบอกอายุเป็นร้อยปีนะ
คือใช้อิดมอนแดงในการก่อในการสร้าง
กู้ภัยใช้ถังขนาดสองร้อยลิตรครับ
แล้วก็ลงไปให้กู้ภัยเหยียบ
แล้วใช้บันไดชั่งให้สุนัขมันเกาะให้หมามันเกาะ
แล้วกู้ภัยก็จับมันดึงดึงคอมันขึ้นมา
นี่มาแล้วบันไดบันไดนะฮะ
โอ้เขาบอกว่าใช้เวลาอยู่สักยี่สิบนาทีได้นะครับ
คือคนก็กลัวตกไปด้วยแหละเนี่ยฮะต้องใช้วิธีแบบนี้ครับ
กว่าจะเอามันขึ้นมาได้นี่ดึงคอมันขึ้นมา
นายชายชาญบันเพศัตริย์อายุหกสิบเอ็ดปี
ไปเจอสุนัขตัวนี้เป็นคนแรกครับเล่าบอกว่า

ลักษณะมันตื่นกลัวเสียงประทัดนะครับ

ต่อมาช่วงนับถอยหลังใช่ไหมเขาดาวใช่ไหม
มีการจุดพลุจุดประทัดกันครับต้อนรับปีใหม่
จุดกันทั่วเมืองเสียงดังสนั่นหวั่นไหว

คราวนี้มันตะเลิศไปหลังบ้านนะฮะ
แล้วพลัดตกบ่อซ่วมลงไป
ตอนเช้าได้ยินมันเห่าก็เลยออกมาดู
อ้าวหมาตัวสีดำนี่
คาดว่ามันน่าจะแช่น้ำอยู่นานถึง หกเจ็ด ชั่วโมงแล้วล่ะ

มา ตะคืนกับเสียงผู้นั่นกะ

ต่อมามีผู้ชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเข้ามาในบ้านครับบอก
ซี่นะฮะเป็นลาบราดอร์ครับอายุประมาณสองปี
มันไม่ดุและขี้เล่นนะหนีเที่ยวประจำเจ้าของบอก
ตอนเช้าคนในบ้านก็ได้ยินเสียงไอ้ออสซี่มันเห่าก็ไม่มีใครเอกใจอะไร
เพราะคิดว่าก็มันคงเล่นอยู่ในบ้านแหละจนมีคนมาแจ้งแล้วเอารูปมาให้ดู
บอกเนี่ยหมาคุณหรือเปล่าใช่ครับหมาผม
นี่แหละฮะก็เลยขอบคุณพี่ชายชาญนะที่เจอคนแรกนะแล้วก็กู้ภัย
ที่มาช่วยเหลือเจ้าออสซี่จนปลอดภัยอาบน้ำให้สะอาดนะออสซี่นะ
โถ ออสซี่ตกถังซะแล้วลูกเอ้ย ถังซ่วมเนอะ